จากท้าเวสุวรรณนะคะที่จังหวัดนครนายกพามาที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
นี้ห้ามพลาดเพราะว่าลูกทุ่งสาวสุดฮอตของเรานะคะพี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
เห็นตรงกลางน่ะพี่แคนดี้นะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าครั้งนี้นะคะพี่แคนดี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะคะ

มาเปิดใจกับผู้ประกาศข่าวสาวแสนสวยของเรา

เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับการรำแก้บน
เคล็ดลับการมูเตลูยังไงให้ชีวิตมันปังขึ้น
บอกเลยนะคะครั้งนี้พี่แคนดี้เนี่ยขนลุกเลยค่ะคุณผู้ชม

ตั้งแต่เคยไปรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา

ถือโอกาสมารำถวายเลย
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มารำถวายที่นี่

แล้วทางนางรำที่นี่ทางคณะเขาอะค่ะ

เปิดเพลงเป็นลำโปรงลางอีสานให้เลย
คือตั้งแต่ตอนรำนี่รู้สึกแบบใจฟูมากค่ะ

รู้สึกตัวเองโชคดีที่ได้มา

เขาเชื่อกันว่าเป็นบริวารของปู่

ทุกครั้งที่ได้รำถวายป่วย

ส่วนใหญ่ที่นี่จะขอเรื่องของการงาน
ความเชื่อนะคะ แล้วก็การที่จะไปรำแก้บนที่เท้ามหาพรหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ครั้งนี้ว่าถือพิเศษสุดเลยค่ะ ส่วนแฟนๆเนี่ยค่ะไทยรัฐนิวโชว์ติดตาม อ๋อใช่
เลยค่ะสามทุ่มกว่าค่ะโดยเฉพาะพี่มิ้วเขมมาสอนของเรา
นะคะ จะแปลงโฉมเป็นนางรำครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะ ก็ติดตามดูได้นะคะ รวมไปถึงเรื่องความเชื่อจะมีตัว
เลขด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ห้ามพลาดคืนนี้นะคะสามทุ่มกว่าไทยรัฐนิวโชว์รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะพระพรหมเพราะว่าหลายคนมาจากฮ่องกง

จริงขาดทั่วโลกเลยอะ